แต่เขาตีกันนอกเวทีมวย

คือที่ระยองเขาจัดงานลอยกระทงล่วงหน้านะ
อุตส่าห์จัดงานให้มีความสุขสนุกสนาน
แต่ปรากฏว่าวัยรุ่นเดินออกมาหน้าวัด
โอ้โหปะทะกันแบบนี้ฝุ่นตลบเลยนะฮะ
บ้านกู บางละจันบางละจันบางละจัน รถเขารถเขา รถเขา รถเขาครับรถเขาครับรถเขาครับ

เออเลย

แต่แป๊บหนึ่งเสียงปืนน่าตกใจมากฮะ

ไม่เกรงใจพระประธานในวัดเลยนะคุณนะ เออเขาอุตส่าห์ ครับ

สนุกสนานกันล่วงหน้าสำหรับลอยกระทงนะฮะ
โอ้โหตีกันหลายจุดเลยวัยรุ่นรวมตัวกันแบบนี้
ไม่รู้จะคึกขนองอะไรกันนักหนานะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่ทะเลาะวิวาส

ตะลุมบอลกันหน้าวัดเสียงปืนเข้ามา
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะคอยประกาศว่าโอ้โห

ปรากฏว่านี่เสียงปืนเนี่ย
ยิงกันสองสำนัดนะคุณนะ
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะห้าคนฮะ
หนึ่งในนั้นเป็นชาวบ้านไม่รู้อิโน่อีเหน่ด้วย
โดนลูกหลงมีบาดแผลบริเวณใบหน้า
กู้ภัยก็ให้การช่วยเหลือจนปลอดภัย
คุณผู้ชมตีกันก็ตีกันไป

หรือว่ามีเหยื่อผู้บริสุทธิ์เนี่ย
ลูกหลงไปด้วยนี่เกิดเหตุการณ์หลายครั้งนะ

ของเมื่อคืนที่ผ่านมาที่วัดคลองกล่ำ
ตำบลตาศิษย์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุบริเวณซุ้มประตูหน้าวัดที่วัยรุ่นตีกันนะคุณ
ยังพบเศษซากอาวุธนะฮะ
ท่อนไม้เอ่ยเสาทงที่เขาไปหยิบมามาฟาดกันเนี่ย

เสาป้ายอะไรต่างนานาก็หยิบมา
ที่เขาบอกใช่ไหมพี่บุ๊คทงบ้านกูบางละจันทร์เนี่ย
โอ้โหเนี่ยแล้วนี่ป้ายบ้านใครบ้านกูเหมือนกันเหรอ

สอบถามนายอดีศักดิ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นพ่อค้าขายน้ำดื่มอยู่

ที่วัดเขาจัดงานลอยกระทงคืนแรกผ่านพ้นไปด้วยดีครับ
แต่คืนที่สองนี่แหละฮะวัยรุ่นสองกลุ่มรวมแล้ว
ประมาณ ยี่สิบสามสิบ คน ยกพวกตีกันหน้าร้านของเขาพอดิบพอดีเลย
เขาวิ่งหนีเอาตัวรอดนะฮะไม่ทิ้งร้านแล้วนะฮะ
ห่วงก็ห่วงร้านนะแต่ก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด
กลัวจะโดนลูกหลงครับส่วนสาเหตุแม่พวกนี้คงเมาฮะ
เมาคึกขนองพูดกันไม่เข้าหูแล้วมาตีกันระบายอารมณ์กันแบบนี้นะครับ
ทีนี้ชาวบ้านเขาตำหนิกลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่างานวัดบ้านเราแท้
ไม่น่าต้องมาตีกันเลยนะฮะแทนที่จะสนุกสนานกัน
ที่จะมีความสุขทำแบบนี้แล้วใครเขาจะอยากมาเที่ยวนะครับ

เจ้าของท้องที่บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์
หากมีผู้เสียหายมาแจ้งความก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ในรถราเนี่ยมีชาวบ้านที่เขาถ่ายไว้เขาตะโกนนะ
รถคนอื่นรถคนอื่นเขาระวังระวัง
รถขาวคนนี้ก็โดนไปด้วยนะฮะ ค่ะ